ผู้นำเยอรมันเรียกร้องให้ยกระดับการแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่รุนแรงนะครับ
ล่าสุดสเปนต้องเผชิญกับอากาศร้อนจัดเกือบทั่วประเทศ
ขณะที่หลายพื้นที่ของจีนยังคงมีน้ำท่วมหนัก
โดยยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้พุ่งสูงกว่า ร้อย คน
มีประชาชนได้รับผลกระทบกว่า สิบ ล้านคนครับ
นี่ก็คือภาพของเจ้าหน้าที่กู้ภัยจีนที่กำลังช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ในเมืองอูฮันมณฑลหูเป่ยที่ติดอยู่ตามอาคารบ้านเรือนนะครับ
เมืองอูฮันมีประชาชนกว่า สิบ ล้านคนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้
รายงานระบุว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาสะสมในเมืองอูฮันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
สูงกว่า ห้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ถือว่ามากที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นในเมืองนี้
ซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแยงซี
ส่วนล่าสุดหน่วยงานอุตุนิยมวิทยาเมืองอูฮัน
ประกาศเตือนภัยสีแดงในพื้นที่
คาดว่าจะมีฝนตกหนักและลมแรงเพิ่มขึ้นอีก
ขณะที่วันนี้นายกรัฐมนตรีหลีเคอร์เฉียงของจีน
ลงพื้นที่ที่เมืองอูฮันเพื่อตรวจปฏิบัติการกู้ภัย
และให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัย
ทางการจีนรายงานว่าน้ำท่วมหนักใน สิบเอ็ด มณฑลของประเทศ
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน

โดยประธานธิบดีศรีจิ้นผิงสั่งให้กองทัพยกระดับปฏิบัติการกู้ภัย
และให้ความช่วยเหลือประชาชนทั่วประเทศ
ขณะที่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ได้ช่วยชีวิตหมูได้กว่า หกพัน ตัว
ที่ติดน้ำท่วมอยู่ที่ฟาร์มเลี้ยงหมู
มณฑลอันหุยออกมาได้สำเร็จ
ส่วนที่สเปนนะครับประชาชนกำลังเผชิญกับอากาศร้อนจัดเกือบทั่วประเทศ
หลายพื้นที่อุณหภูมิพุ่งสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียต
ส่วนที่กรุงมาดริดอุณหภูมิพุ่งสูงถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสเมื่อวันอาทิตย์
แต่นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
อุณหภูมิในกรุงมาดริดกลับไม่เคยต่ำกว่า สามสิบสาม องศาเซลเซียส
อากาศร้อนและแห้งยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดไฟป่า
หลายพื้นที่ของสเปนจึงออกประกาศเตือนภัยระดับสูงและสูงสุด

ขณะที่เมื่อวานนี้นางแองเกล่าแมเคลนายกรัฐมนตรีเยอรมนี
กล่าวในเวทีการประชุมสภาพอากาศปีเตอร์สเบิร์กในกรุงเบอร์ลิน
เรียกร้องให้ยกระดับมาตรการแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
กรุงปารีสเมื่อปีที่แล้วไม่เพียงพอ
ที่จะทำให้การจำกัดอุณหภูมิโลกไม่ให้เพิ่มขึ้นเกินกว่า สอง องศาได้

อย่างน้อยร้อยละสี่สิบเมื่อเทียบกับปี สองพัน